ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
ที่มีคนร้ายเป็นผู้ชายสองคนบุกเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งนะฮะ
เป็นบ้านหรูย่านถนนนครอินตะบนบางคูเวียงอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี
ทุ่มเมื่อคืนมากันสองคนได้ทรัพย์สินสิ่งของมีค่าต่าง
รวมกันไปเนี่ยหกล้านกว่าบาท โอ้โหแล้วรู้ด้วยอะไรอยู่ตรงไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เขียววงแดงนะครับคนร้ายสองคนครับนะฮะภาพจากกล้องวงจรปิด
จับได้นะฮะตั้งแต่เข้ามาเลยนะครับ ที่ หมู่บ้านนะฮะ
แล้วก็ปีนรั้วบ้านนะออกมาจากบ้านหลังหนึ่งนะครับ
หลังจากเข้าไปขโมยทรัพย์สินมานะครับกล้องของหมู่บ้านก็จับไว้ได้หลายมุม
ตอนกำลังวิ่งหนีออกไปนี่ก็มีนะครับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานสพปลายบาง
หลังได้รับแจ้งเหตุเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
เจอร่องรอยงัดประตูกระจกข้างบ้านแล้วก็รอยเท้าคนร้ายด้วย
นี่ฮะเข้ามาทางนี้นะครับ เข้าไปข้างในเนี่ยไปงัดตู้เซฟ
ห้องนอนชั้นสองได้กระเป๋าแบรนด์เนมไปสองใบนะฮะ
ที่เจ้าของบ้านเข้ามาตรวจสอบทรัพย์สินและชี้ให้เจ้าหน้าที่ดูเนี่ย
สร้อยคอทองคำน้ำหนักสองบาทอีกสองเส้นกำไรข้อมืออีก
โทรศัพท์มือถืออีกพระเลี่ยมทองอีกมูลค่ารวมแล้วประมาณหกล้านบาทนะฮะ
เห็นไหมคือที่เห็นเนี่ยเป็นกล้องวงจรปิดของหมู่บ้านที่ปีนรั้วออกมาแล้วแล้วก็วิ่งหนีไป
กลับมาถึงบ้านเที่ยงคืนครับนี่ก็มีเวลาสามชั่วโมงโอ้โห
ทั้งที่ก่อนออกไปล็อกแล้ว ร่องรอยงัดกระจกแล้วของมีค่าหายไป
ตามที่คุณภาคภูมิเล่าเลยอะค่ะแต่ผู้เสียหายบอกว่าเหมือนคนร้าย
รู้ความเคลื่อนไหวของคนในบ้านรู้ด้วยว่าทรัพย์สินมีค่าอยู่ตรงไหน
อยู่จุดไหนของบ้านครับเพราะเลือกแต่ของแพงไป
ของไม่แพงไม่เอาเนี่ยครับตัดสายสัญญาณกล้องวงจรปิด
เอากล่องบันทึกภาพไปหมดเลยอะค่ะ
เราก็เห็นประตูบานเซฟมันงีงงอเหมือนแบบมันจะหักจะพังลงมาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ตกใจแล้วพอดีน้องชายบอกน้องชายบอกว่าให้ไปดูดิ
ใครมาเปิดประตูอย่างนี้เปิดไม่เป็นอยู่ในบ้าน
ทำไมถึงเปิดประตูกันไม่เป็นพอน้องเขาเดินไปดูกล้อง
ปรากฏว่าโดนตัดสายอุ้มกล่องกล่องเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ

แล้วเขาตัดแสดงว่าเขารู้อะค่ะ อืมกล้องวงจรปิดในบ้านคือเอาไปหมดเลย
ตัดสายเซิร์ฟเวอร์คือรู้ทุกจุดว่ามีกล้องวงจรปิดในบ้านตรงไหนบ้าง
ครับทีเนี้ยก็ต้องไปหากล้องวงจรปิดในหมู่บ้าน
ไปไล่ดูว่าคนร้ายเข้ามาตอนไหนหน้าตาเป็นยังไงใช้รถอะไรอะไรแบบเนี้ย
โอ้โห แสบจริงจริง มากค่ะครับ